พักเลยครับ แต่สี่ปีเป็นสีนี้ตลอด ใช่ ปีน่ะเขาลงเขาธรรมดานี่ เขาเจ็บฟักหลายรอบแล้วตอนรุ่นนี้เหมือนกัน นี่แหละ อ๋อนี่ มันก็เป็นกิ่งเดิมอย่างนี้คือไม่ เพิ่มไม่ลดใช่ จริงปีแรกมันก็ให้ กิ่งตอนเนี่ยแต่ว่าเขาจะส่วนใหญ่เก็บไม่เก็บใน

ยากอยู่เนาะ ปีนี้แหละ ชื่อชื่อเราแต่ว่าไปเอามะขามที่ที่หนึ่ง ส่วนใหญ่มันจะขายอยู่แล้ว คืนช่วง
เอาคืน ส่วนมากไม่ค่อยมีใครถ่าย
ครับ ใจเย็น ปกติมันจะออกช่วงไหน เปลี่ยนชื่อแล้ว มันสูงเป็น

ของของ เออมันก็แปลกสงสัยมันอยู่ที่ดี
มีโอกาสประมาณสามเดือนที่จะได้กิน